เรื่องของบัตรเลือกตั้งที่จะใช้ในการเลือกตั้งสอสอที่จะมาถึงตอนนี้
กรกตยังไม่ได้สรุปนะครับว่าจะใช้รูปแบบที่มีเพียงหมายเลขเอาไว้ให้กา
หรือว่ามีชื่อกับมีโลโก้พักด้วย
ปัญหาเรื่องการออกแบบบัตรเลือกตั้งสอสอในครั้งนี้
เนื่องมาจากปัจจัยสาเหตุเรื่องอะไร

ระบบการเลือกตั้งที่เปลี่ยนแปลงไปตามรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อย
ทำให้การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า
ใช้บัตรเลือกตั้งเพียงใบเดียวในการเลือกสอสอเขตเท่านั้น
โดยจะนำคะแนนที่ได้ไปคำนวณเป็นจำนวนสสบัญชีรายชื่อ
โดยกรกตได้ออกแบบให้บัตรเลือกตั้งมีเพียงหมายเลขผู้สมัครเท่านั้น
บัตรเลือกตั้งรูปแบบนี้จะทำให้กกตทำงานได้ง่ายขึ้น
สามารถพิมพ์บัตรเลือกตั้งจำนวน ห้าสิบสองถึงห้าสิบห้า ล้านใบด้วยแบบฟอร์มเดียว
และใช้ใน สามร้อยห้าสิบ เขตทั่วประเทศได้ทันที
โดยไม่ต้องคำนึงถึงหมายเลขผู้สมัครของพักการเมืองต่าง
ที่จะแตกต่างกันในแต่ละเขต
อีกทั้งยังสามารถควบคุมความปลอดภัยในการจัดพิมพ์บัตร
เพื่อป้องกันการปลอมแปลงได้

สำนักงานกกตเตรียมเสนออีกหนึ่งรูปแบบ
คือบัตรเลือกตั้งที่มีชื่อพักโลโก้พักและหมายเลขผู้สมัคร
ซึ่งรูปแบบนี้กรกตจะต้องจัดพิมพ์ทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบ แบบ
เพื่อใช้ใน สามร้อยห้าสิบ เขต

จะมีความยาวประมาณ สอง ฟุต หรือ หกสิบ เซนติเมตร

เขตเลือกตั้งที่มีผู้สมัครมากที่สุดอยู่ที่ หกสิบ คน
ขณะที่การขนส่งบัตรเลือกตั้งให้ถูกต้องตามเขตนั้น
ล่าสุดกับทางเลือกใหม่ที่ให้พักการเมืองไปตกลงกันเอง
ว่าให้ผู้สมัครทุกเขตของพักใช้เบอร์เดียวกันทั่วประเทศ

เขาบอกผู้อำนวยการเขตเขาเขาก็ยินดีทำตามหมดทุกอย่างเพราะคุณไปก่อนเวลาแปดโมงครึ่งตามกติกา
ตกลงกันยื่นเบอร์มันก็ได้เบอร์เหมือนเดียวกันหมด

พอเบอร์ฟันหลอใครยากใครลำบากอีก
ข้อวิตกกังวลของที่ประชาชนจะโหวตไม่ไม่ตรงนี่แหละ

มาหาสำนักงานหรือหากกตอีกบริหารจัดการยังไง
แต่คำตอบสุดท้ายว่าบัตรเลือกตั้งแรก

ขึ้นอยู่กับมติของกรรมการกรกต.
ทั้งเจ็ดคนในเร็ววันนี้
ปรากฏการณ์ความวุ่นวายทั้งเขตเลือกตั้ง
และบัตรเลือกตั้งนำไปสู่การตั้งคำถาม
ถึงความเป็นอิสระของการทำหน้าที่ผู้คุมการเลือกตั้ง
โดยประธานกรกตมองว่าเป็นสิ่งสะท้อน
ให้เห็นว่าประชาชนอยากมีส่วนร่วมในการเลือกตั้ง

มีความเห็นเป็นอย่างอื่น
สิ่งที่ต้องพึงทำเนี่ยไม่ใช่ความกังวลครับ

เพื่อให้แก้ไขข้อกังวลเหล่านั้นเนี่ย
ให้ให้หมดไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ

จารณาในที่สุดเหมือนกัน ชลินยานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน